ขึ้นชื่อว่าเป็นขโมยนะครับชอบลักเล็กขโมยน้อยอะไรก็ขโมย
แต่ก็ไม่คิดเลยนะครับว่าไอ้ส้มที่วางไว้บนจาน
จานที่อยู่หน้าศาลต่างๆเนี่ย ขโมยไปด้วย เอาส้มที่เขาไหว้ศาลเนี่ยไปด้วยสองลูก นี่เขาตั้งไหว้ศาลเอาไว้เอาหยิบไปแล้วครับจากสามลูกหยิบไปคนละลูกเรียบร้อย ค่ะ ครับ
อย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะนี่ฮะวงจรปิดจับภาพได้คนร้าย
สองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดและเอื้อมมือหยิบส้มที่อยู่ที่บริเวณศาล
แล้วก็ขี่กลับไปนะส้มสองลูกเขาก็ถูกหยิบไปเป็นที่เรียบร้อย
เจ้าของบ้านคือนายสุรศักดิ์เขาบอกว่าตอนบ่ายสามโมงเนี่ย
เดินสำรวจความเรียบร้อยในบ้านเห็นเห็นคนร้ายผู้ชายสองคนแต่งตัวเหมือนเป็นคนงานก่อสร้างขี่รถมา
ซ้อนกันมาในมือเอ้ามีถือไม้ยาวเศษอ่าไม้ยาวสักหนึ่งเมตรเศษนะฮะ
คนขี่เอื้อมไปหยิบอะไรบางอย่างสักอย่างในจานของเขาที่เป็นเครื่องเส้นไหว้
รูปปั้นเจ้าพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่เขาตั้งเอาไว้ในรัวบ้านนะฮะ
พอเห็นขโมยนะฮะขโมยก็ตกใจเขาก็ตกใจเขาก็ร้องนะฮะ
ร้องกันใหญ่ว่ามีคนอยู่ในบ้านนะอะไรแบบนี้นะฮะพอคนที่ขโมยเห็นก็พากันขี่รถออกไป
ทางสามแยกบ่อขยะนะเจ้าของบ้านออกมาดูพบว่าเครื่องเส้นไหว้ที่มีส้มอยู่ในจานสามลูกหายไปสอง
เครื่องเส้นไหว้เขาจะมีกล้วยแล้วก็มีส้มแล้วก็มีอันอื่นอีกมีเนี่ยหมากภูแล้วก็มีน้ำนะฮะ
คนร้ายเอาส้มไปคนละลูกก็คือไปสองลูกเขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ กับตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะฮะ
ไม่ได้แจ้งเพราะห่วงส้มสองลูกนะคุณผู้ชมแต่คือเขาเกรงว่าเดี๋ยวสองคนนั้นจะหวนกลับมาขโมยอย่างอื่นที่มันมีค่ามากกว่านี้อีก
นะฮะเนื่องจากว่าก่อเหตุแล้วเนี่ยลูกสาวของนายสุรศักดิ์ก็บอกว่าเฮ้ยเห็นสองคนนี้ย้อนกลับมาหน้าบ้านด้วยนะ
แล้วชะลอรถมองเข้ามาในบ้านแล้วก็ขี่ออกไปอีกก็ไม่รู้ว่าย้อนกลับมาทำไม
แล้วสองเดือนก่อนช่วงตีสามได้ยินเสียงคนร้ายพยายามจะปีนรั้วบ้านด้วยนะฮะ
แต่เมื่อคนร้ายรู้ว่าในบ้านมีคนอยู่ก็ร้องกันบอกว่ามีคนอยู่มีคนอยู่แบบเดียวกันเลย
ก็เลยคาดว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันคือสองคนนี้แหละนะฮะ
ตำรวจก็เลยบันทึกหลักฐานก็คือเอากล้องวงจรปิดเอาข้อมูลต่าง
เดี๋ยวจะไล่ตามคนร้ายลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ยุคนี้อะไรที่คิดว่ามันจะไม่หายมันไม่เคยหายก็หายนะฮะ